อีกหนึ่งปัญหาของประเทศไทยที่หลายคนอยากให้นักการเมืองนายกใหม่พักใหม่เข้ามาแก้ปัญหาคือเรื่องของยาเสพติด
ปัญหาหลักเหมือนกันเพราะว่าก็ยังคงมีอยู่นะครับ
กลางรีสอร์ทที่มหาศาลคามพร้อมของกลางเป็นยาบ้ากว่า สองหมื่น เมตรนะครับ
ยาบ้าสองหมื่นหกพันเมตรพร้อมไอซ์หนึ่งร้อยสิบกรัมแล้วก็ทรัพย์สินอีกหลายรายการนะครับ
เป็นของกลางที่ตำรวจภูทรวาปีปฐุมที่มหาสารคาม
ก็ตรวจยึดเอาไว้ได้นะครับพร้อมกับจับกลุ่มผู้ต้องหาสองคน
คือนายนันทวุฒิวงชัยอายุ สามสิบห้า ปี แล้วก็นายวัฒนานาวงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นผู้ต้องหาในข้อหารร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้ายาไอซ์ไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะครับ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีการลำเลียงยาเสพติดล็อตใหญ่เข้ามาในพื้นที่
ก็เลยออกไปสืบสวนจนทราบว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนนั้นไปเปิดรีสอร์ทที่นี่
อยู่ที่ตำบลหนองแสงนะฮะเพื่อเป็นจุดพักยา
แล้วก็รอไปส่งต่อให้กับลูกค้าในอำเภอวาปีปฐุม
ก็เลยมีการบุกเข้าไปตรวจค้นและพบยาบ้าซุกซ่อนอยู่บนฝ้าเพดานของห้องพัก
ก็เลย นำตัวผู้ต้องหานั้นมาสอบสวน
ทั้งคู่ก็สารภาพนะครับว่ารับยาบ้ามาจากเพื่อนชาวลาวชื่อว่าในทอง
จำหน่ายให้กับลูกค้าในขอนแก่นมหาสารคามแล้วก็บุรีรำ
ยาล็อตนี้จะนำไปวางไว้จุดต่างๆที่นายทองคือคนลาวเนี่ยเป็นคนสั่งการ
นำไปวางละสองจุดจุดละ สองพัน เมตรแล้วก็เข้ามาพักที่นี่ก่อนเพื่อรอคำสั่งต่อไป
ผู้ต้องหาทั้งสองคนบอกว่าได้รับค่าจ้างเนี่ย หมื่นห้าพัน แต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นไม่ปักใจเชื่อนะครับส่วนรถยนต์ของกลางนั้นก็บอกว่าเป็นของเอเย่นชาวลาวนะได้โอนเงิน สามแสน บาทมาให้กับผู้ต้องหาแล้วในการซื้อรถเพื่อใช้ในการส่งยาโดยเฉพาะเลยนะครับก็ต้องสืบสวนหาผู้ร่วมขบวนการกันต่อนะครับว่าเอเย่นชาวลาวที่ว่าเนี่ยเป็น